คุณผู้ชมครับในทุกเทศกาลนะฮะ

มิตรภาพนี่ยังมีให้กันเสมอ

แน่นเอียดเลย เพื่อนเต็มเลย
โดยเฉพาะที่เส้นทางผ่านจังหวัดนคร
ราชศรีมามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหาน
คุณผู้ชมรถเยอะมาก

โทษนะคะนี่ถนนหรือลานจอดรถแนวทางยาวคะ

เหมือนทุกคนขับแล้วไปจอดอยู่ตรงนั้น

เส้นทางจากอีสานมาเนี่ยครับทั้งวันนะฮะคนทยอยกลับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานแน่นทีเดียวครับ
ถนนมิตรภาพอย่างที่เห็นรถเคลื่อนตัวได้

โดยเฉพาะในเขตจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ขณะที่เส้นทางภาคเหนือคุณผู้ชมครับ

นักข่าวเราก็บินดูทั้งสองจุดเลยนะครับ
ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับ

พาทีมข่าวบินสำรวจการจราจรทางอากาศ
ในช่วงปีใหม่แล้วก็ไปดูเส้นทางต่างมุมนี้
โอ้โหเปิดเลนพิเศษแล้วก็ยังแน่นนะฮะ

คนจะเดินทางเข้ากรุงเทพหนาแน่นมาก
พอผ่านพ้นวันหยุดยาวไปแล้วแล้วก็วันสุดท้ายของการเดินทางแล้ว
เส้นทางบินสำรวจเนี่ยวันนี้ใช้เส้นทาง
ถนนสาย สามห้าเก้าตัดสามศูนย์สี่ นะครับแยกเขาหินซ้อนรอยต่อฉะเชิงเทราปราจีนบุรี
ประเด็นหลักคือมันมีการก่อสร้างสะพานข้ามแยก

บริเวณแยกนี้นะฮะปริมาณรถหนาแน่นนะฮะติดขัดฝั่งขา
เข้าเนี่ยระยะทางกว่าสามกิโลรถทำความเร็วไม่ได้
แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวกันได้สลับกับหยุดนิ่งกันไป
ตำรวจทางหลวงมีการนำแบรีเออร์ไปตั้งไว้ปิดจุดกลับรถ
เพื่อให้รถนั้นไปทางตรงได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น
ส่วนทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดอันนี้ระหารทรายตาพระยาขาเข้า
การจราจรติดขัดมากครับ
ช่วงทางลงเขาช่วงจึงเขาช่องตะโกนเนี่ย
อุทยานแห่งชาติตาพระยาที่สะแก้วเนี่ย
บางคนเขาเลี่ยงไม่อยากไปโคราช
ก็ไปทางนี้ นะฮะก็ไปได้แต่ว่ารถก็เยอะเหมือนกัน ค่ะ
ซึ่งจุดนี้จะสามารถผ่านเข้าสู่อำเภอตาพระยาสะแก้วได้
นะฮะในช่วงเขาช่องตะโกเนี่ย
บริเวณนี้มันเป็นเลนสองเลนสวนกัน
ถนนแคบมากระยะทางสักสามกิโลได้นะฮะ

แน่นมากนะฮะจากการบินสำรวจพบว่าจุดนี้นะปริมาณรถหนาแน่นครับ
ตั้งแต่ช่วงฝั่งขาขึ้นเขาที่มุ่งหน้ามายังสาแก้ว
รถก็หนาแน่นติดขัดสะสมยาว สี่ห้า กิโลทีเดียวนะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนขึ้นเขาช่องตะโกแล้วก็มีการเปิดเลนสวนเป็นช่องทางพิเศษให้
ส่วนขึ้นไปก็เต็มที่แล้วแล้วมันก็ระบายรถติดขัดได้บางส่วนนะครับ
ส่วนที่เรื่องของเส้นทางการจราจรมิตรภาพเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะมิตรภาพ เอ่อเป็นภาพลักษณะเดียวกันนะคะ อืม
เคลื่อนไม่ได้ค่ะ มิตรภาพอยู่กันเยอะมาก นะคะ นะ แน่นๆเลย
คือมิตรภาพเนี่ยเป็นเส้นหลักจากภาคอีสานเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
สะสมต่อเนื่องชะลอตัวหลายจุดโดยเฉพาะตามสามแยกไฟจราจร
ตามแยกไฟจราจรต่างต่างตามเขตชุมชนตามทางขึ้นเขาอืม
โดยเฉพาะเขตตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วยาวข้ามตำบลค่ะ
นี่ดูสิ ข้ามไปถึงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องอะ โอ้
เนี่ยขยับแบบนี้ค่ะกระดึบกระดึบตำรวจทางหลวงประสานเจ้าหน้าที่แขวง
การทางเปิดพื้นที่ช่องการจราจรพิเศษการจราจรพิเศษนะคะสี่จุด
ได้เปิดช่องทางบริเวณหลักกิโลเมตร สองร้อยแปด สองร้อยสี่ เขตอำเภอคง
หลักกิโลเมตร หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ช่วงหลักกิโลเมตร เก้าสิบหก เก้าสิบสี่ อำเภอสีคิ้ว ช่วงหลักกิโลเมตร สามสิบหก
สามสิบเอ็ด ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง ใช่ ก็เปิดเป็นช่วงๆไป
เปิดช่องทางพิเศษอีกเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกนะคะ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
ถึงแยกตลาดแคยาวไปถึงทางแยกเข้าบ้านสำริดจุดนี้ยาวหน่อยสี่กิโลเมตรค่ะ
จากภาพมุมสูงให้ดูกันหน่อยนะคะ แยกบ้านใหม่เกษมตำบลทานปราศาสตร์อำเภอโนนสูงพบว่า
ปริมาณรถเริ่มชะลอตัวสลับกับหยุดนิ่งเพราะบริเวณนี้เป็นทางแยก
ทำให้รถวิ่งออกจากขึ้นมาบนถนนมิตรภาพส่งผลทำให้รถที่วิ่งมาทางตรงเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ต้องหยุดแบบกระทันหัน ใช่มันมีทางแยกเยอะแล้วตอนนี้ก็มีการทำทางด้วย อ๋อมันเป็นทางแยกไงเนาะ
วันอันตรายปีนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึง สี่ มกราคม พบว่า ห้า วันผ่านไป
นครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้งนะคะ บาดเจ็บ เจ็ดสิบเจ็ด ผู้เสียชีวิต สิบหก ค่ะ
นครสวรรค์ประชาชนเดินทางเข้ากรุงเทพหลังหยุดยาวปีใหม่
ส่งผลให้การจราจรติดหลายสายนะคะโดยเฉพาะถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
และถนนเลี่ยงเมืองหนึ่งสองสองปริมาณรถเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกเส้นทาง ใช่ค่ะ วงนะ
มีเพียงจุดรวมเส้นทางระหว่างพหลโยธินหนึ่งกับเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองเนี่ยรถมันเยอะการจราจรชะลอตัว
เนื่องจากรถที่วิ่งมาจากเส้นทางกำแพงเพชรและรถมาจากพิษณุ
โลกเขาจะมารวมกันที่จุดนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครสวรรค์ค่ะ
ใช้มาตรการเปิดช่องทางการจราจรพิเศษนะคะบริเวณหลักกิโลเมตรที่สามร้อยยี่สิบแปด
ถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นการเร่งระบายไม่ให้รถติดสะสม ตอนนี้ช่วงเวลา สิบหก
นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเชื่อว่าถ้ารถออกจากภาคอีสานหรือว่าภาค
เหนือตั้งแต่หกโมงเช้าน่าจะใกล้แล้วล่ะ เออเอา เอาใจช่วย น่า น่าจะใกล้
ใกล้โคราชเหรอ อ้าวนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องเดินทางกันเต็มๆ อยุธยา